ข่าวใส่ไข่สดใหม่

โอ้โหวันนี้เป็นวันที่น่ากลัวอีกหนึ่งวันนะ

สรุปแล้วโรงเรียนปิดไปแล้วเนาะ สิบสี่วัน ปิด ปิดสิบสี่วัน
คราวนี้อย่างที่บอกแอร์เอเชียเขาก็ได้ประสานแล้วนะฮะ
สำหรับคนที่ใช้ไฟบินนั้นกรุณาไปพบแพทย์
แล้วขอความรุณาเนี่ยตรวจสุขภาพสักนิดหนึ่งเถอะ
ก็ไปถึงกองทัพอากาศเลยเพราะอยู่ในเขตดอนเมืองด้วยนะฮะ
ท่านพลอากาศเอกมานิตวงวาดผู้บัญชาการทหารอากาศ
ก็มีหนังสือแจ้งให้หน่วยขึ้นตรงกับกองทัพอากาศเนี่ย
ให้มีในคำสั่งด่วนให้กำลังพลกองทัพอากาศไทย
ทุกนายปฏิบัติอย่างเคร่งครัดก็คือ
เพราะว่าหลังจากมีพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ในเขตพื้นที่ดอนเมืองซึ่งเป็นครอบครัวที่กลับจากการเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่น
พร้อมกับเตือนให้เฝ้าพร้อมให้กับข้าราชการทอกำลังพล
ทุกนายให้สวมหน้ากากขณะปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ล้างมือบ่อย
และห้ามกำลังพลไปประเทศที่เสี่ยง

ทรวงสาธารณสุขก็ประกาศให้โรคนี้นะฮะโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นโรคติดต่ออันตรายแล้ว
แล้วก็พบว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพิ่มอีกสองราย
ก็คนที่กลับจากญี่ปุ่นเนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกัน
เขารักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่ในพื้นที่สะพานใหม่ดอนเมือง
ก็ทำให้พลอากาศเอกมานิตมีคำสั่งให้ออกประกาศเพื่อความปลอดภัย
เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด
ให้เจ้าหน้าที่ทหารและกำลังพลทั้งหมดของหน่วยที่ขึ้นตรงต่อกองทัพอากาศ
ต้องสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็รักษาความสะอาดเนี่ยนะคะดังได้กล่าวไปแล้ว
ได้ออกหนังสือชี้แจงเรื่องผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสว่าเมื่อวานเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภา
ผู้ป่วยชายไทยก็มาถึงโรงพยาบาลด้วยอาการไอ
แล้วก็ปฏิเสธว่าไม่ได้เดินทางไปในประเทศที่เสี่ยง
เบื้องต้นก็เลยวินิจฉัยว่าเป็นปอดอักเสบแล้วให้รักษาตัวในโรงพยาบาล
พอเช้าวันที่ยี่สิบสี่อายุรกรรมผู้เชี่ยวชาญในแพทย์เนี่ยนะคะ
ด้านโรคปอดก็เข้าตรวจอาการอีกแล้วก็สอบถามประวัติ
ว่าเดินทางไปต่างประเทศอีกหรือเปล่าก็ยังปฏิเสธอีก

ใช่พอช่วงสายถึงได้บอกคือปฏิเสธถึงสองครั้งสองวัน
ในที่สุดครั้งที่สามพอถามอีกถึงได้บอกว่าไป

ก็ติดต่อสถาบันป้องกันควบคุมโรคที่เขตเมือง
แล้วก็ย้ายเข้าไปพักรักษาตัวในห้องความดันลบ

พอถึงช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสี่ ผลตรวจก็พบเชื้อโควิด สิบเก้า จริง ๆ
ทางโรงพยาบาลบีแคร์ก็แจ้งสปคมทันที
ปัจจุบันก็ได้รับการส่งตัวไปที่โรงพยาบาลของรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จากการที่เขาปกปิดแล้วก็ปฏิเสธการเดินทาง
ส่งผลให้บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาล
ที่สัมผัสใกล้ชิด สามสิบ คน
จะต้องถูกกักแล้วก็แล้วก็ตรวจ
ทีนี้ก็ตอนนี้เบื้องแรกยังตรวจไม่พบนะคะ

ไม่ได้ติดก็ปิดแล้วก็ธนาคารข้างก็ต้องติดไปด้วยเพราะเขาเดินเข้าไปนะคะ
เชื้อนี้ผู้ติดต่อทั่วโลกนี้คือ แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบ คนแล้ว

เจ็ดหมื่นแปด คือเอาง่ายๆคือมันเหตุมาจากคุณป้า

หลีที่เขาบอกว่าอาจุม่าเนี่ยคนเดียวสามารถแพร่ได้เป็นเป็นหลักร้อยคนขณะเดียวกันอย่างที่บอกหลานเขาเรียนที่โรงเรียนพระฤทัยดอนเมืองเนี่ยตอนนี้สั่งปิดชั่วคราวแล้วนะฮะ

โดยจะจัดให้สอบใหม่นู่นเลยสองมีนาคมเลยพี่
แล้วก็ขณะที่สำนักงานเขตดอนเมืองก็พร้อมกับ
ศูนย์บริการสาธารณสุขหกสิบกองควบคุมโรคติดต่อ

แน่นอนว่าสถานที่ที่ครอบครัวนี้ไปไหน
คือการปิดหมดจะมีการไล่ปิดหมดเลย
แต่ทางแอร์เอเชียเขาก็ได้ประสานอย่างนี้นะฮะ
ตอนนั้นที่เดินมาจากซัปโปโรดอนเมืองเนี่ย

ขอความร่วมมือเถอะเห็นแก่ประเทศชาติ
ไปหาหมอหรือพบแพทย์

หรอกคือตอนนี้ทางการเขาตามแล้ว

ถูกต้องเขาต้องตามเลยเขาไม่ใช่มีสิทธิ์ได้ไปตรวจพี่เขา
ต้องตามคนเหล่านี้ที่อยู่บนเครื่องเดียวกันเนี่ย

เพื่อรอดูอาการในสิบสี่วัน

มันเป็นมันเป็นเขาเรียกอะไรถูกประกาศนะฮะให้
เป็นภาวะ ฉุกเฉินร้ายแรง คือเป็นโรคติดต่อ ร้ายแรงแต่ยังไม่ได้พี่มันก็น่าควรจะเป็น อีกไม่นานอะ ขั้นสาม ฉุกเฉินเลยใช่ไหมพอฉุกเฉิน ไม่อันนี้อันนี้
มันถูกไอ้โรคนี้ตอนนี้ถูกประกาศให้เป็นให้เป็นโรค เหมือนกับภาวะฉุกเฉินเขาเรียกอะไรอะ ระดับโลกแล้ว
เป็นร้ายแรงอะเพราะฉะนั้นเนี่ย คือตอนนี้ปัญหา โรคติดต่ออันตราย

มันจะมีคนที่ไปเที่ยวประเทศที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
แล้วกลับมาเนี่ยแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นอะไร

คือพอโรคตัวนี้ไอ้โควิดเนี่ยมันถูกประกาศ

เพราะฉะนั้นมันมีข้อกฎหมายมาคุ้มครองทันที
ว่าถ้าเกิดคุณเข้ามาคุณเข้ามาในเมืองไทย
แล้วคุณไม่ได้กักตัวคุณเอาไว้สิบสี่วันเนี่ย

คือเพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้องระวังนิดนึง
เพราะว่าไอ้เจ้าโควิดตัวนี้
คือสมมุติว่าอย่างผมนั่งคุยกับพี่เมียวอย่างเงี้ย
อย่างนี้ผมไม่มีอาการของโรคออกมา

พี่ใส่หน้ากากด้วยพี่ใส่หน้ากากอนามัยไว้
อยู่ดีไปติดหน้าผากติดแก้มพี่
แล้วพี่เหงื่อออกปุ๊บมันไหลเข้าตาเนี่ยพี่ติดเลยนะ
พี่ติดแล้วนะแล้วไอ้เชื้อตัวนี้ที่มันสุดยอดมันคืออะไรรู้ไหม
มันอยู่ในอุณหภูมิของเมืองไทยเนี่ย

ถ้ามันตกที่ที่โต๊ะตัวนี้ คือ เก้าวัน
ถ้ามันสมมุติเอาอย่างนี้ผมอธิบายให้ฟัง

คนไทยเข้าใจอะไรผิดเยอะ

อนที่อย่างที่เมืองจีนเกาหลีไต้หวันฮ่องกงอะไรเงี้ยอากาศเขาเย็นอยู่ใช่ไหมอันนั้นน่ะเพาะเชื้อได้เกินยี่สิบสี่มันเกินยี่สิบสี่วันแน่นอน ยี่สิบแปดวัน
คุณคิดดูเอาเองแล้วกันไม่ใช่ว่าร้อนปุ๊บแล้วมันตายทันทีนะฮะ
อันนี้คือความเข้าใจผิด คืออันนี้ที่ผมกล้าพูดได้เพราะผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณหมอทางด้านนี้โดยตรงเลยเนี่ยหลายๆคนนะครับ
แล้วแกก็บอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่า

เพราะไอ้โรคนี้ไอ้สิ่งที่มันแบบเป็นเป็นตัวเฉพาะของมันเลยคือ
คุณหายใจเข้าไปเนี่ยนะครับหรือคุณขยี้ตาเข้าไปเนี่ย
มันไม่ได้ผ่านที่หลอดลมหรือที่คอคุณนะ
แล้วคุณจะมารู้สึกเจ็บคอก่อนไม่ใช่มันลงปอดเลย
พอมันลงปอดเสร็จปุ๊บปอดคุณบวมเนี่ยนะฮะ
คือระหว่างปอดบวมคุณยังสามารถทำนู่นนี่ได้
มันไม่รู้สึก โดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วย
นั่นคือนั่นคือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของไอ้เจ้าโควิดตัวนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการมันก็จะกินแบบรุนแรงขึ้น
อะผมบอกให้แล้วกันจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เลยนะ
อันนี้คือไม่ได้พูดให้ตระหนกหรือตกใจอะไรอย่างนี้นะฮะ
จำได้ไหมมีเคสของคุณลุงคนหนึ่งที่เป็นคนขับรถทัวร์ อืม
ตอนนี้ก็วิกฤตหนักแล้วนะ
นี่คือเรื่องจริง อ่าแล้วอีกคนนึงอะจากก่อนหน้านี้แท็กซี่อะ
มันแท็กซี่ปล่อยไปแล้วแท็กซี่จบไปแล้วแท็กซี่ไม่เป็นอะไรแล้วนะ

ส่วนอีกคนนึงที่ก่อนหน้านี้มีข่าวไว้ว่า
เจ้าโควิดตัวนี้มันจะรุนแรงเฉพาะคนที่อายุน้อยอายุมาก
ขึ้นหกสิบขึ้นหรือว่ามีโรคประจำตัวนู่นนี่นั่น
ไม่ใช่นะมีชายคนหนึ่งอายุแค่สามสิบปีเท่านั้นเองในเมืองไทยนี่แหละ
เป็นพนักงานที่ที่หนึ่งแล้วกันที่จะต้องคอยขายของให้กับคนต่างชาตินี่แหละ
ไปติดมาตอนนี้ก็วิกฤตหนักอยู่เหมือนกัน
ใช่ที่มีข่าวลื้อน่ะ
อันนี้อันนี้คืออันนี้คือก็เพราะฉะนั้นก็คือจำเพาะได้เลยว่า
ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นคนแก่หรือคนมีอายุที่จะแบบจะจะจะรับเชื้อนี้เข้าไปแล้ว
แล้วตาย แล้วจะวิกฤต แล้วเออแล้วจะรุนแรง เออแล้วจะวิกฤต
ของในประเทศยังไม่ตายแต่มีระดับวิกฤต

คนก็เราต่างคนต่างระแวดระวังกลัวกันไง

เพื่อนหนูเนี่ยไปญี่ปุ่นกันมาอันดับแรก
ไม่ต้องญี่ปุ่นยุโรปตอนนี้วิกฤตนะฮะ

แต่ว่าในมุมของที่ที่คุณเองต้องควรดูแลสังคมด้วย

คือคุณมอสไปญี่ปุ่นกลับมาปุ๊บ
เขาประกาศเลยว่าเขางดงานคอนเสิร์ต
เขา cancel คอนเสิร์ตหมดเลย สิบสี่ วัน ขอ ยกเลิกค่ะ

คุณธัญญาคุณธัญญาก็ประกาศยกแล้วเพราะว่าเพิ่งกลับมากัน
อันนี้คือคือมันมีความจำเป็นมากนะครับมันไม่
ผมเข้าใจนะว่าหลายคนก็รู้สึกว่า
เฮ้ยฉันต้องไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเที่ยวฮ่องกงไปเที่ยวซิงคโปร์
เพราะคุณอาจจะเก็บเงินมานาน

โอเคถ้าสุดท้ายมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะแคนเซิล

แต่พอคุณกลับมาปุ๊บคุณต้องหยุดทำมาหากิน

ต้องเก็บตัวอยู่ที่บ้านแยกตัวคุณเองออกมาจากครอบครัว

ไม่อย่างนั้นเนี่ยไอ้การบางคนเป็นช่างตัดผม
ไปเที่ยวปุ๊บใช่ไหมกลับมากูไปตัดผมต่อ

อย่างนี้มันก็ไม่ได้ปลอดภัยนะ

อย่างสองคนนี้คุณปู่คุณย่าเนี่ย

ว่าปู่ย่าไปฮอกโกโดเป็นกรุ๊ปทัวร์
ไปตั้งแต่สิบหกถึงยี่สิบกุมภาพันธ์
ปู่ย่าเนี่ยกลับจากฮอกไกโด

คนที่ปวนปู่เนี่ยไข้ขึ้นแอดมิตรโรงพยาบาล
ย่าก็มาเฝ้าไข้ไม่ยอมบอกว่าไปไหนมาด้วยนะฮะ
จนกระทั่งวันที่ยี่สิบสี่ผ่านไปสี่วันแล้วเนี่ย
ถึงยอมบอกจับตรวจผลเป็นบวก
มีหลานอีกสองคนฮะแปดขวบกับสามขวบ
ไม่ได้ไปญี่ปุ่นด้วยตรวจผลเป็นบวก
เด็กแปดขวบหลานไปโรงเรียนมาแล้วหนึ่งวันเต็ม
นั่นก็คือโรงเรียนพระหารุทัยคอนแวนดอนเมือง
พระมหาทัยดอนเมืองไม่ไม่ไม่ใช่คอนแวน

ตอนนี้ก็ขยายผลไปที่พ่อของหลานแล้ว
พ่อของหลานซึ่งทำงานอยู่ธนาคารธนชาติ
แล้วก็สั่งตอนนี้ขยายผลไปที่พ่อพ่อของหลาน
ซึ่งทำงานธนาคารนาชาติแล้วก็สั่งปิดสาขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พนักงานบุคลากรโรงพยาบาลที่ดูแลในช่วงแรกในสี่วันแรกๆเนี่ย
เขาบอกว่าไม่ใช่สามสิบนะสี่สิบคน
ตอนนี้ต้องให้เฝ้าดูอาการในห้องปลอดเชื้อทั้งหมด

ปู่ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลสวงอกนะฮะ
ย่ากับหลานไปอยู่ที่โรงพยาบาลบำราชนราดูลนั่นแหละฮะ
ตรงนี้คือข้อมูลไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ก็คือจริงแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า
ประเด็นมันอยู่ที่ว่าคุณไปต่างประเทศกลับมาเนี่ย

ไม่ใช่ว่ากลับมาปุ๊บเนี่ยคุณจะ

ฉันไม่เป็นไรฉันแข็งแรงฉันอะไรอย่างนี้มัน

แล้วที่สำคัญสำคัญที่สุดคือ

คุณต่างหากที่ควรคนต้องใส่แมส

อย่างที่ผมอธิบายไปพี่ไม่ได้เป็นนะ

แต่พี่ใส่แมสเพราะฉะนั้นผมพูดออกไปเนี่ย

มันลอยลอยไปปุ๊บไปติดหน้าพี่
ไปติดหนี้พี่เหงื่อไหลเข้าตา
พี่ขยี้ตาเข้าปากปุ๊บพี่ติด

มันไม่ได้ออกจากปากผมแล้ว อืม

คนที่เป็นเนี่ยหรือว่าคนที่กลับมาจากต่างประเทศ

คนที่เป็นบางทีเราก็ไม่รู้แต่ป้องกันไว้ก่อนทุกคนนะ
ที่ไปมาวันนี้ญี่ปุ่นเกาหลี

ตอนนี้มันรวมไปจนถึงอิตาลงอิตาลี

มันน่ากลัวมากนะไอ้โรคนี้มันน่ากลัวมาก

ต่อไปเนี่ยมันอาจจะกลายนะพี่

มันสมมุติมันหลุดไปปุ๊บ

แต่ต่อไปถ้าเกิดว่ามันเป็นบับเบิ้

มีสิทธิ์ใช่ไหม อ้าวก็ตอนตามันเป็นอย่างนั้นน่ะ
ตอนนี้ประเทศที่น่ากลัวจริงนะฮะ

เกาหลีสองไต้หวัน

แล้วก็ฮ่องกงห้ามไปนะครับ
แล้วก็ญี่ปุ่นมาเกาะ

ตอนนี้นะครับเยอรมันฝรั่งเศสอังกฤษ
สเปนอารับเอมิเรต

แล้วก็ยังมีอียิปต์อีราน
ตอนนี้ถ้าสมมุติเราจะเรียงตาม

มีแฟนแฟนข่าวส่งมาให้

เราไปดูภาพจากอิตาลีนี่
นี่คืออิตาลีที่เมืองที่ตกปกติ

คุณดูนะฮะนี่คือสถานการณ์

นี่ พี่

คือฝากไว้จริงคือจำเป็นจริงนะ
คนที่ไปประเทศที่อยู่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
กลับมาเนี่ยคุณจำเป็นต้องกักตัวเองนะฮะ

การกักตัวเองคือทั้งหมดในบ้านนะ

ไม่ใช่ไม่ใช่ ยังไปเจาะแจ๊ะอยู่ข้างบ้านอย่างงี้ สิบสี่วันสั่งแกร็บมากินอะไรอย่างงี้ได้

ที่คุณจะเอาตัวเองไปเจอใครก็ได้

คือคุณจะรวยจากไหนยากจนจากไหน

คือคุณต้องมีความรับผิดชอบกับสังคมด้วย

ยื้อ ไทยเนี่ยกำลังยื้อกันอยู่
ไม่ให้เป็นระดับสาม คือไม่ให้มันขึ้นไปมากกว่านี้

แค่นี้หรอกเพียงแต่ว่ารอยโรคมันยังไม่ปรากฏเท่านั้นเอง

แต่ว่าผมก็ไม่ภาวนาว่าไม่อยากให้วันหนึ่งต้องมาประกาศ
เจอเป็นร้อยเป็นพันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหมันแบบ

แรกจุดเป้าหมายของคนที่อู่ฮั่นมาเนี่ย
คุณอย่าลืมเราอย่าลืมไทม์ไลน์แรกเลย

ช่วงนั้นเป้าหมายแรกเข้ามาเมืองไทยนะ
จากอูฮันไอตอนแบบว่าตรุษจีนที่ผ่านมา
เป้าหมายแรกคือเมืองไทยนะที่เขามากันเนี่ย
เราก็ใส่ยื้ออยู่สามสิบไปตั้งตั้งเป็นอาทิตย์นะคุณแม่เนาะ
เกาหลีอะเกาหลีเห็นไหมล่ะ
สามสิบเอ็ดปุ๊บขึ้นไปเกือบพันอะ
มันก็เกิดขึ้นตัวอย่างก็มีให้ดู

เกาหลีเริ่มมาจากสามสิบเอ็ด สามสิบปุ๊บกระโดดสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดปุ๊บขึ้นไปเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยปุ๊บขึ้นไปเกือบพัน

คือไม่ได้ว่าพวกพี่น้องหรือคนที่ทำงานใกล้ชิดกันนะ
อย่างเช่นนักแสดงหรือว่าใครก็ตามแต่เนี่ย
ที่ไปต่างประเทศเนี่ยคุณเลิกลงรูปเถอะ
คือคุณเลิกลงรูปที่แบบคุณไปเที่ยวต่างประเทศมานู่นนี่นั่น

คุณต้องมีความรับผิดชอบกับสังคมทันทีเพราะเขาจะเห็นเลยว่าคุณไปมาเพราะฉะนั้นคุณต้องกักตัวเองสิบสี่วันเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณไปลงแล้วคุณยังเอาชีวิตออกไปข้างนอกอยู่ผมบอกเลยว่าคุณถูกด่าเพราะฉะนั้นคุณเลือกเอาเองว่าวิถีชีวิตที่คุณจะต้องเดินต่อไปเนี่ยทำยังไงเพราะว่าผมก็ไม่เห็นด้วยนะ
กับคนที่แบบทำงานอยู่ใกล้กันแล้ว
บางทีพอออกไปปุ๊บกลับเข้ามาแต่กูยังไปทำงาน
อะไรอย่างเงี้มันมันมีคำอ้างอะเพราะว่าสุดท้ายแล้ว
อย่างเงี้เหตุเกิดเหตุอย่างเงี้ยปู่กับย่า
คู่นี้มันชัดเจนไงว่ามันมีโอกาสที่ติดกลับมาแล้วเหมือนกันไง
จะมาบอกไม่ได้ว่าอ๋อไปในเมืองที่มันไม่มี
ไม่ใช่เออเราแข็งแรงอ๋อเราใส่หน้ากากตลอดเวลาอ๋อ
ไม่เอา คือไม่ได้คุณคิดงั้นไม่ได้
บางคนบอกเสียดายเข้าใจคนที่แบบว่ากว่าจะเก็บเงินซื้อตัวเครื่องบินบางทีมันยากพี่

ไม่ทุกคนในที่สุดต้องได้พี่เพราะว่ามันเป็นเหตุสุขสุวิสัย แต่บางคน แต่ไม่ได้ก็ยอมทิ้งไปเถอะ เพราะว่าไม่คุ้มกับ
ที่ไปแล้วกลับมาเกิดเป็นไม่เป็นก็ต้องกัก ก็ต้องกักก่อนใช่ไหมฮะ กลับมาสิบสี่วันก็ไปไหนไม่ได้เหตุการณ์อย่างที่วันนี้รัฐมนตรีเขาก็ประกาศอย่าง
เขามีมาตรการในการป้องกันสุดเหมือนกันนะ
คือสมมุติเด็กที่ไปเรียนหนังสือเนี่ย

พอเปิดเทอมปุ๊บเด็กนักเรียนทุกวันนี้ใครจะไปใครไป

ถ้าเกิดคุณไปในประเทศมีตาแต้มไปประเทศที่เสี่ยง

ตรวจทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่

ถามว่ามันยังเสี่ยงอยู่ไหมก็เสี่ยง
ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าบางทีแวดวงของเราเนี่ย
บางทีเด็กไม่ได้ไปอย่างคุณปู่คุณย่า
แต่คนที่บ้านไปกลับมาเอามาติดเด็ก
เด็กมาโรงเรียนไปติดเด็กกันอีกอย่างนี้

คือมันยากมากอะตอนนี้

การกินร้อนช้อนกลางจะไม่พอแล้ว
ส่วนหนึ่งพี่มันไม่พอ มันไม่ได้พอหรอก

กระเด็นอย่างนี้ก็กินร้อนช้อนกลางล้างมือก็

มันก็มันเป็นส่วนหนึ่งที่ควรจะปฏิบัติ

คือวันนี้ สิ่งที่จะช่วยกันได้นะมีแค่อย่างเดียวเอง ร้อนๆอะ
คือการที่คุณต้องรับผิดชอบต่อสังคม
คนขับรถแท็กซี่หมดหนึ่งวัน
หรือคุณลงหนึ่งเที่ยวคุณแวะข้างทางคลีนหน่อย
ถ้าคุณคิดว่าคนนั้นเป็นชาวต่างชาติคุณคลีนหน่อย
หรืออะไรก็แล้วแต่มีคนอายคุณคลีนหน่อยแล้วขับต่อ

กูจะต้องเอาเงินอย่างเดียวไอ้อย่างนี้ก็ไม่ได้
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเชื้อนั้นมันอยู่กี่วันนะพี่

วิธีคลีน คือสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคถูกไหม

ผมเองเนี่ยผมก็จะใช้จริงแล้วเขาบอกน้ำสบู่ก็ได้
น้ำด่าง หรือว่าจะเป็นไอ้แอลกอฮอล์แบบใส่ขวดสีฟ้าแล้วก็พ่นพ่นพ่นเอาอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ได้
อย่างน้อยมันก็ได้ทำอะไรนิดนึงถูกไหมฮะ
คือบางครั้งอย่างที่บอกไปมันต้องช่วยกัน

ไม่ใช่พี่เหมียวแต่เข้าใจว่าแต่วันนี้มันไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิด
เพราะมันยังไม่มีมันยังไม่รู้เลยว่าอะไรจะรักษาได้หรือจะแบบว่า
เพราะฉะนั้นมันป้องกันอย่างเดียวไงอืม
ไอจามปิดปากอย่าขากถุยลงพื้น
เขาบอกว่าโทรศัพท์มือถือของเรานี่แหละ
ตัวสะสมเชื้อโรค ถูกต้อง ก็เอาง่ายๆนะ คิดดูดีๆนะคิดเล่นๆ
อันนี้ไม่ได้พูดให้กลัวนะพูดให้แค่ให้เกรงว่ามันอาจจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะ
อะสมมุติ อะจดหมายสมัยนี้มันต้องส่งกันนะถูกไหมมันไม่ค่อยมี
แต่เราลองย้อนกลับไปถ้าเกิดมันต้องส่งจดหมายกัน
แล้วผมเป็น ผมเขียนจดหมายเสร็จปุ๊บอะครับส่งส่งมาให้มดดำ
จดหมายฉบับนี้ห้าวันไปถึงมดดำมดดำยังติดเลย
แต่เขาบอกได้ยินมาว่ามันเก้าวัน ไม่บอกแล้วเก้าวันเก้าวันมันอยู่เก้าวัน
ในอุณหภูมิในบ้านเรานะแต่ถ้าเกิดว่าไปต่างประเทศ
ที่เย็นๆที่ต่ำกว่าแบบสององศาหรืออะไรอย่างเงี้ย ยี่สิบแปดวัน โอ้โห อย่าง
มันตายในความร้อนเท่าไหร่เขาบอกอย่าอย่างนี้อย่ากินอาหารเย็นอาหารแชะค้างค้าง คือที่บอกว่าบ้าน
เราเป็นเมืองร้อนไม่ต้องกังวลมากมันไม่ใช่นะมันอยู่เก้าวัน

อย่างที่เราบอกว่าโชคดีไปหน่อยนะประเทศไทยของเราแบบ

คือวันนี้มันต้องเอาความจริงมาคุยแล้วไง

ที่สุดกิจกรรมหลายกิจกรรมประกาศยกเลิกหมดแล้วนะฮะวันนี้ ก็ใช่
บอลช่องสามก็ยกเลิก

โรงเรียน สิบสี่วัน รู้สึกคอนเสิร์ต
ประกาศแล้วเดี๋ยวอีกแป๊บนึงใจเย็น
ขอดูสถานการณ์อีกวันสองวัน
เอ้าไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อันนั้นก็ฝากไว้นะสำหรับเรื่องของโคโรนา
ก็อย่างที่บอกไว้ตอนนี้ที่กังวลใจมากที่สุด
ก็คือเรื่องราวของคนที่ออกไปประเทศกลุ่มเสี่ยง

แล้วก็ควรจะต้องกักตัวเองไว้สิบสี่วัน
อันนี้เป็นมุมหนึ่งนะ เอาตรงขอแบบว่านำเสนอข่าว
แบบเบรกแรกแบบเครียดเพราะมันเครียดจริงเราเชื่อว่า
วันนี้คุณจะไปไหนไม่ได้อะไรนักรู้ว่าทุกคนเศรษฐกิจมันแย่
เศรษฐกิจไม่แย่แต่ทุกคนจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ
เรากระตุ้นตัวเราเองก่อนเนอะวินาทีนี้
คือมันก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งถูกไหมว่า

มันแย่อยู่แล้วเราไม่ได้หลอกตัวเองมันแย่มันโคตรแย่

แต่ถ้าเรายังปล่อยอยู่แบบนี้เนี่ย

โอ้โหมันจะยิ่งขอโทษนะบันไลมากกว่านี้หรือเปล่า
เราก็ต้องรอดูว่าเขาจะประกาศเป็นสเตจสามเมื่อไหร่
ถูกต้องไหมครับว่าความรุนแรงระดับสามเมื่อไหร่
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าเขาบอกว่าเนี่ยแหละ

หลังจากกักตัวคนทั้งหลายที่เขาเรียกเข้ามาหมดมาเนี่ย
ถ้ามันมีคนติดเชื้อเพิ่มพี่หนุ่ม

พวกเราความปลอดภัยของคนไทยทั้งประเทศอยู่ที่อะไรรู้ไหม

เขาเรียกกักของผู้หมอพยาบาลผู้ดูแลคนไข้คุณ
คุณปู่คุณย่าคนนั้นนักเรียนโรงเรียนนั้น
ปรากฏมีคนติดอีกมันจำเป็นจะต้องประกาศ

ใช่เพราะว่าคือเรื่องเศรษฐกิจ

จีนนี่คือเขายอมตัดเศรษฐกิจเขาทิ้งเลย
คือปิดประเทศแบบทำทุกวิถีทาง

คือคนก็รู้สึกว่าอ๋อมันเรื่องไกลตัว
เออไม่เป็นไรว่ะเออเออเราประเทศยังยังน้อยอยู่เออไม่เป็นไร

เสร็จไอ้การที่ไม่ได้ระวังเนี่ยมันคือบ่อบ่อเกิดของโรคที่มันจะตามมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องนำเสนอให้คนเขาได้รู้ว่า
คุณต้องป้องกันแล้วมันใกล้ตัวเรามาก
เพียงแต่ว่าเราเองเนี่ยยังไม่ได้เฉลี่ยวใจเท่านั้นเอง

มันอาจจะมาช่วงเกี่ยวตรงกับช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล
สูงมากเหมือนกัน วันนี้สูงมากแต่ให้ทุกคนมาโฟกัส
มันไม่เกี่ยวกันไม่ต้องมันไม่เกี่ยว
กัน ก็อย่างตอนนี้ที่ลองเช็คจากหลายหน่วยงานอะ
เขาก็ให้หยุดเลยนะคะสมมุติคนที่ไปต่างประเทศแล้วแบบ

แต่ทีนี้บางคนแบบเป็นพนักงานอิสระ
หรือแบบเป็นคนทำงานแบบอิสระหรืออะไรก็แล้วแต่
ที่แบบบริษัทเขาไม่ได้คุมตรงนี้อยู่อะไรอย่างนี้
คุณก็ต้องคุณก็ต้องคุมตัวเองด้วย
คุณก็ต้องมองภาพรวมโดยโดยกว้างด้วยอะไรอย่างนี้
อย่าไปคิดว่าออกกูไปในประเทศที่ไม่เป็นอะไร

กูไปเล่นสกีกูไม่ได้โดนอะไร
กูแบบไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่แบบเอ่อ
จังหวัดหรือเมืองที่เขาเป็นอยู่กูก็ไม่เป็นอะไร
ไม่ใช่นะคือเอาเป็นว่าอยู่ในกลุ่มประเทศที่เสี่ยง
หรือเผลอถ้าคุณไม่ได้อยู่ในกลุ่มประเทศที่เสี่ยง
ด้วยซ้ำคุณก็อาจจะต้องลองดูซิ

หรือว่าไปประเทศกลุ่มที่เสี่ยงสักสิบสี่อะไรอย่างนี้
ก็ต้องว่ากันไปแต่ไม่ควรออกมาสู่สาธารณชน
ในที่สุดวันนี้โอเคจะด่าก็ด่า

ยังไม่รวมไม่ควรจะไปรวมตัวกันที่มีคนหมู่มาก

ใช่ก็มันก็เป็นมันก็มีอัตราเสี่ยง

โอ้ยกลัวอะไรกันนักหนาขนาดไข้เลือดออกเนี่ย

มาเนี่ยกับศาสตราจารย์ท่านหนึ่ง

ติดง่ายกว่าไข้หวัดใหญ่สามเท่า

โอเคเราไปบัญญินกันบ้างดีกว่า

หนุ่มหนุ่มเชิญฮะเชิญฮะเมื่อวาน ก็ตาย เหนื่อยมากเลยเมื่อกี้

ไปแกะรอยคดีบัญญินนะครับ
ที่มีส่วนไปผัวพันกับการ อุ้ม พี่ของผู้พิพากษา คุณมา เชิญว่ะ
ก็เรียกว่าลูกน้องเองตอนนี้ก็ยอมรับนะครับว่า
พลั้งมือซ้อมจนกระทั่งตายกลางทางนะครับคุณผู้ชมครับ

ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าจากการจับกลุ่มตัว
พันธุรกิจโทบัญญินตั้งพากรนะฮะ
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย
แล้วก็อดีตสสนครสวรรค์ในข้อหาบงการ
อุ้มฆ่าพี่ชายของผู้พิพากษา
เพื่อกดดันนะครับให้ยกฟ้องคดีการโอนหุ้นสามร้อยล้าน
ของนายชูวงนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างหมื่นล้านนะครับ
ซึ่งทางพันตรวจโทบัญญินรวมกับพวกหกคนนั้น
ถูกคุมตัวฝากขังศาลเนี่ยนะฮะ
เป็นผลัดแรกเป็นเวลาสิบสองวันนะครับ
ที่สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ก่อนหน้านะฮะได้มีการคุมตัวฝากขังตำรวจกองปราบปราม
พร้อมด้วยชุดปฏิบัติการพิเศษฮนุมาน
คุมตัวผู้ต้องหาสามคนครับก็คือ
ชาติชายประชาวิทย์แล้วก็นรงศักดิ์
เดินทางไปชี้จุดเกิดเหตุนะครับ
ด้านนายอภิเดชมะเมียเมืองครับอายุสิบเก้าปี

จุดนิคมเขาบ่อแก้วเขาก็เปิดเผยนะฮะว่า
ตนเองเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ที่ถูกประสานให้ช่วยเหลือกองปราบ
วันที่ลงพื้นที่ตรวจสอบที่จุดที่พบร่องรอย
ไปพบเศษกระดูกชิ้นเล็กนะฮะจากกองขี้เท่า
เศษลวดจากยางรถยนต์ที่ถูกเผาไหม้ไปแล้ว
เศษกระดาษหนังสือพิมพ์แล้วก็แผ่นสังกษีอีกสองแผ่น
ส่วนตัวคาดว่าศพนั้นไม่น่าจะถูกเผาที่บริเวณดังกล่าว
เนื่องจากบริเวณนั้นเนี่ยมีต้นไม้ใกล้กองขี้เท่า
แต่ต้นไม้นั้นแห้งเหมือนไม่ได้ถูกเผาไปด้วย
เชื่อว่าศพนั้นน่าจะถูกเผามาจากที่อื่น
แล้วก็ถูกนำหลักฐานเนี่ยมาเอาไว้ตรงนี้
อย่างไรก็ตามนะครับจากการสอบปากคำผู้ต้องหา
พบว่ามีการเตรียมการวางแผนเป็นอย่างดีครับ
เริ่มตั้งแต่ทางพันธุรกิจโทบัญญินนะครับ
โทรศัพท์หาสจออสให้หาลูกน้องให้
จากนั้นสจออสส่งลูกน้องก็คือนายชาติชาย
แล้วก็นายประชาวิทย์ไปให้พันธุรกิจโทบัญญิน
และทั้งสองคนก็ได้ขับรถนะฮะจากนครสวรรค์มุ่งหน้าไปที่บ้านของพันตำรวจโทบัญญิน
โดยมีพันธุรโทบัญญินนะครับนายประชาวิทย์นายชาติชายนายมานัทนายนรงศักดิ์

หลังอุ้มผู้ตายก็ ระหว่างทางนะฮะโทรศัพท์ไปต่อรอง
กับทางนางสาวพนิดาซึ่งเป็นผู้พิพากษาอาวุโสที่ศาลอาญากรุงเทพใต้
ให้ตัดสินคดีตามที่ตนเองนั้นต้องการครับ
ซึ่งตำรวจเองก็มีหลักฐานส่วนนี้นะฮะ
โดยระหว่างนี้พี่ชายของผู้พิพากษาถูกซ้อม
จนกระทั่งเสียชีวิตในรถบนถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรี
ก่อนที่ผู้ต้องหานั้นจะนำศพไปอำพลางที่จังหวัดนครสวรรค์
เนี่ยนะครับ ก็เรียกว่า โหดอยู่เหมือนกันนะฮะ
แต่ว่าวัน นี้ ทางฝั่งของสจออสเองเนี่ย พลั้ง มือเหรอ
ทางญาติพี่น้องก็บอกว่าไม่เชื่อนะฮะ
ว่าสจออสนั้นจะไปอยู่ในที่เกิดเหตุได้
เพราะในวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
เขาก็ยืนยันว่าสจออสนั้นมีรูปอยู่ในงานศพงานหนึ่งนะฮะ

แล้วเป็นเวลาใกล้เคียงกันที่สจออสนั้นจะมาอยู่ในกรุงเทพ

แต่อีกมุมหนึ่งเขาก็มองว่า ก็ อาจจะ อาจจะไม่ต้องไปหรือเปล่า
อันนี้คือเราไม่ได้ไปกล่าวโทษสจออสนะ
แต่อีกสังคมอีกมุมหนึ่งเขาก็มองแบบนั้นว่า

อาจจะไปมีอยู่ในร่วมในแผนการอย่างอื่นหรือเปล่า

อันนี้ก็ต้องไปลองติดตามกันต่อไป ค่ะ
แต่ว่าทางศาลเองก็แน่นอนครับว่ายังไม่ได้มีการให้ประกันตัวแต่อย่างใดนะครับ
ก็เป็นเรื่องของทางท่านบัญญิน
เพราะว่าตอนเผาแล้วมีการไปบอกว่าเอายางสี่เส้นห้าเส้นหกเส้นเนี่ย
มาตั้งแล้วก็เอาพี่ชายของใส่ไป
เอาหัวเนี่ยเททิ้มลงไป

กระแสก็บอกคุณบัญญินใส่ชุดตำรวจเอง
อันนั้นไปเจรจามั้งหรืออะไรสักอย่างผมไม่รู้เหมือนกัน

เขาว่าความเชื่อเขาบอกว่า

หัวเลยเธอ ปวดเธอเล่าจนแบบฉันเครียดเลย ปวดไหม

ปอดเราเนี่ยลงปอดปอดบวมเรายังไม่รู้ตัวเลยนะ
ว่าเป็นโคโรนา ก็เธอพูดจนฉันกลืนหน่อย

คือมันก็จะมีต่อไปเดี๋ยวมันจะมีอาการเป็นไข้
เป็นแบบขั้นเนื้อขั้นตัวเริ่มอะไรอย่างนี้

ก็รอแป๊บหนึ่งหรือถ้ามดดำกังวลใจก็ไปหาดู

ก็ยังวิ่งได้อยู่วันละสิบหกกิโลเจ็ดกิโลโอเคไหม

พูดเองอ่านเองยังนอยเองเลยว่ะ
งั้นไปดูเรื่องเบาปลอบใจมดดำหน่อย
เป็นเรื่องที่พูดถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์
เมื่อมีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าอลิสรา
ได้โพสต์ภาพภาพนะครับลงเป็นคลิปวิดีโอค่ะ
เป็นรูปเป็นของกลุ่มคนรักน้องหมา
เหตุการณ์ขณะขับรถผ่านพื้นที่ชุมชน
ซึ่งเป็นดินลูกรังในสกลนครนะคะ
ก็ระหว่างทางพบลูกสุนัขวิ่งตามอย่างคิดชีวิตวิ่งเร็วมาก
ด้วยความสงสารก็เลยจอดรถช่วยเหลือแล้วก็นำไปเลี้ยงที่บ้าน
ไอ้หมาน้อยก็ตัวพร้อม ดูดิ วิ่งแบบ เหมือนรู้จักอะไม่รู้ หมาใครนะ คะ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเขาก็ เลยแบบว่า ต้องหยุดแล้ว เออ คือเขาก็ไม่รู้จะ มัน วิ่งตาม เออ เป็นเราเราก็เอามาเลี้ยงนะพี่หนุ่มอย่างเงี้ยเนาะ ไม่เป็นฉันฉันเอามาเลี้ยงนะอย่างเงี้ย เออ อุ้ย สงสารมันเห รอ เจ้า เนี่ย เจ้าของเขาเลยอะเนี่ยเจ้าของรถอะคนที่เอามาเลี้ยงนั่นก็เลยเอาเอาใส่ตะกร้าไม่ไม่แล้ว ก็แล้วก็นั่งเหมือนแบบ แล้วมันก็ไม่กระโดดไม่อะไรด้วย เนาะ
คุ้นเคยกับรถคันนี้ซะเต็มประดาไม่ไม่
ไม่อะไรเลยรู้สึกเหมือนเป็นที่ที่ตัวเองอยู่มานานอย่างไรอย่างนั้นแล้วก็เอาเท้าเกาะ
ตะกร้าแล้วชมวิวอีกต่างหาก เรื่องราวของน้องหมานี้เผยแพร่ออกไปคนก็เอ็นดูแล้วก็ตกหลุมรักไอ้
เจ้าตัวนี้นะคะแล้วก็ชื่นชมเจ้าของ รถก็คือคุณผู้ หญิงเนี่ยเอามาเลี้ยงดูสิ ทำตัว แบบเนียน สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ เอาขอ มือหน่อย
เนียนมากที่ให้ความเมตตาสงสารไอ้หมาน้อยที่วิ่งตามอย่างไม่คิดชีวิต อย่างนี้ถ้าหนูเห็นหนูก็เอามาเลี้ยงนะพี่
จริงมันวิ่งเหมือนสัตว์ยังไงฉันก็เอามาเลี้ยง เหมือนกับเขาถ้าเป็นคิดอย่างนั้นหน่อยก็คือ
จิตผูกพันกันนะคงจะเคยเป็นเจ้าของธรรมชาติปางก่อน
อะไรอย่างนี้มันวิ่งแบบประหลาดมากวิ่งไม่ยอมหยุดอะ
เชื้อ จริงไหมถ้าพูดอย่างนี้ฉันถือว่าเลี้ยง เอา กินไข่ไงก็โอเค คนงานบ้าน เลี้ยงไก่ชนนะเธอก็เลย เอ็นดูเธอคนงานเลี้ยงไก่ชนว่ะแล้วทิ้ง แล้วทิ้งไว้ ฮะ ก็นั่นก็อยู่เต็มบ้านเลยพี่มันก็ออกไข่ก็
เอาเราเอาไข่มากินได้ไข่ออร์แกนิกธรรมชาติที่กินไข่ออร์แกนิกทุกวัน เออออร์แกนิกจ กินไข่
ริงด้วย ท่านผู้ชมไปที่มูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชารวมฮะเขาเรียกได้ว่าเขาล้อมจับงูจงอาง หรืองูนี่คุณดู อุ้ย ชอบอุ้ยชอบอุ้ย ว้ายอุ้ยอะอุ้ยไหมล่ะอุ้ยไหมล่ะ อุ้ยไหมล่ะน่า ตกใจ พี่ตกใจ
กลัวมากหนุ่มสิบเอ็ดโมงที่ผ่านมา
สาบานว่าไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านข่าว หนุ่ม หนุ่มสิบเอ็ดโมงอันนี้ไม่ได้อ่าน ตัวใหญ่มาก
มันเกิดที่ตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่ฮะชาวบ้านเนี่ยได้แจ้งขอความ

จนพบงูจงอางเนี่ยต้องยอมรับอุ้ยสวยว่ะ ใหญ่มาก มันใหญ่
ป่ะเนี่ย มันเหมือนงูเหลือมเลยอะ สวย เหมือนนาคตามแบบว่าบันไดวัดอะ เออ มันนอนขดอยู่พี่ในกองทางปรามเนี่ยนะฮะอะไรแอง อยู่อยู่ที่ป่าเขาสุที่สวนยาง อยู่ในวัดเหรอ
องวันก่อนนะ ตัวเองเห็นว่าเป็น

งูที่มีขนาดใหญ่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้คิดว่างูเนี่ยจะเลื้อยหนีไปจากบริเวณบ้าน
จนวันนี้ก็มาพบอีกแล้วก็เริ่มเข้ามาใกล้บ้านมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
เชื่อว่ามันน่าจะมาหาของกินแต่ด้วยความกลัวเนี่ยก็เลยแจ้งกู้ภัยเนี่ยมาจับให้ไปปล่อยป่า
แต่เป็นไปได้ว่าช่วงนี้มันหน้าแรงนะแล้วก็ อาหารในป่ามันก็เริ่มน้อยลงอะเนาะ
จึงเชื่อว่างูเนี่ยลงมาหาอาหารตามบ้านเนี่ย แต่เมื่อกี้รู้สึกว่าได้อ่าน detail ของข่าวเนี้ย
คือคนที่อยู่ในบ้านอะท้อง แล้วเหมือนแบบว่าเขาบอกว่าถ้าสมมติงูอะมันได้กลิ่นของคนท้องมันจะแพ้ เออ
แล้วมันก็จะแบบว่าเหมือนมันจะหมดแรงเหมือนจะอะไรอย่างนี้มันเป็นตามความเชื่ออะไรอย่างนี้
ถ้าสมมุติอินดีเทลของข่าวเคยได้ยินไหม

งูมันจะแพ้คนท้องมันจะไปไหนไม่เป็นมันจะ อ่อนแรง อ่อน เลย
มันจะแพ้อันนี้ก็อาจจะเป็นอันนั้นคือความเชื่อ
ตามข่าวจริงที่สมมุติวันนี้ไปอ่านดีเทลมามันเป็นอย่างนั้น
โคสอัพกันจังเลยเพราะคุณเอ้ยฉันก็หวาด

โอ้โหบ้าเหรอ แขนอีก นี่ตัวใหญ่กว่าแขนเธออย่างกับพญานาค ชอบมาก
ใหญ่กว่าแขนผู้ชายคนที่จับนี่แล้วมันไม่ฉกเหรอ?
นี้มีแค่หมองูที่ถูกฉกไปอะแล้วตายนะที่ไหนนะ

ใครพวกริ้วล้อ คนที่อยู่รอบตัวฉันน่ะมันน่ากลัวกับงูหกเมตรร้อยเมตรอีก อุ้ยแต่
คนไข้มีกระเพาะปัสสาวะบ่มเหล้าได้เอง

นี่คณะแพทย์และนักวิจัยจากศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยพิสเบิร์ก
ของอเมริกา รายงานถึงกรณีที่ อ๋ออเมริกา
ไปพบผู้ป่วยหญิงโรคเบาหวานตับแข็ง
ปัสสาวะออกมาเป็นแอลกอฮอล์ในปริมาณสูง
ทั้งที่ไม่ได้ดื่มสุราเข้าไปด้วยนะ

คือนับว่าเป็นอาการแปลกประหลาด
ที่มีการค้นพบและบันทึกเป็นครั้งแรกของโลกเลย
คือทีมผู้วิจัยเสนอตั้งชื่ออาการประหลาดนี้ว่า
กลุ่มอาหารกระเพาะปัสสาวะบ่มสุราได้เอง
ตายน่าอิจฉา กลุ่มอาการไม่อุปอาหารว่ะกลุ่มอาการ
กลุ่มอาการกระเพาะปัสสาวะบ่มสุราได้เอง
ซึ่งคล้ายคลึงกับกลุ่มอาการร่างกายบ่งสุราได้เองเนี่ยนะฮะ

อันนี้ในหมู่คนที่ติดเชื้อยีสต์ในลำไส้
คือทางด้านรองศาสตราจารย์ในแพทย์เคนอิจิธรรมมะ
คือหนึ่งในทีมผู้ทำการศึกษากรณีนี้
เปิดเผยนะครับว่าได้ตรวจพบเชื้อยีสต์
ในตัวปัสสาวะของผู้ป่วยรายนี้
ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้ผิดแปลกจากคนอื่นทั่วไป
ก็คือคนไข้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน

จึงน่าสงสัยว่าน้ำตาลปริมาณสูง
ที่หลุดลอดเข้าไปเจือปนในปัสสาวะ
อาจทำให้เกิดการหมักบ่มขึ้นมาได้
เออ เออนี่นี่นี่นี่นี่
แอลกอฮอล์ก็เกิดขึ้นเป็นได้เหมือนกัน

จึงทำการทดลองผลปรากฏว่า
มีกระบวนการบ่มสุราด้วยยีสต์แล้วก็น้ำตาล
เกิดขึ้นในกระเพาะปัสสาวะของคนไข้รายนี้จริง
ซึ่งกรณีนี้ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของคนไข้
เหมือนกลุ่มอาการที่เกิดขึ้นในลำไส้

แต่จะขับถ่ายออกมาเป็นปัสสาวะ

ของคนเข้าซ่วมต่อคงคิดว่าแม่คนนี้เมา
หรือดาราที่โสดเป็นพี่เหมียวแต่ของพี่เหมียวคือ

ไม่เกี่ยวเป็นทั้งล่าง
การเอาอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมาผสาน

ใครที่ปวดเมื่อยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าดีใจด้วย
เพราะว่านักวิจัยเขาพยายามพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดเนี่ยทีมวิศวกรด้านวิศวกรรมไฟฟ้า
ได้พัฒนาวิธีการฝังประสาทเทียม
ที่สามารถตั้งโปรแกรม เหมือนเราเคยดูในหนัง
เขาชาร์จประจุจากระยะไกลด้วยด้วยสนามแม่เหล็กเนี่ย
เช่นกระตุ้นกระดูกสันหลังด้วยเครื่องส่งสัญญาณแม่เหล็ก
ที่ใช้พลังงานแบตเตอรี่บนอุปกรณ์ที่สวมใส่ได้
ทีมวิศวกรเขาก็บอกว่าการผสมผสาน
ระดับจุลภาคในอุปกรณ์นั้นได้รวมเอาเครื่องส่งสัญญาณมา
ทำให้วงจรสามารถจะเก็บเกี่ยวพลังงานจากสนามแม่เหล็กภายนอกร่างกาย
ส่วนประกอบอุปกรณ์ต้นแบบนั้นจะติดตั้งอยู่บนผิว
ทำจากวัสดุโพลีเอไมท์ซึ่งยืดหยุ่นได้
ก็มีสามส่วนก็มีฟิล์มกระแสไฟฟ้าที่เกิดจากแม่เหล็ก
นี่นะฮะขนาดที่แปลงเป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าได้
สะดวกสบายแล้วตอนนี้ไม่ต้องมาหาหมอนวดแล้ว
เขาจะเก็บประจุไฟฟ้าไว้เพื่อ ทำไมเพี้ยน

ประสบความสำเร็จในการทดสอบความเชื่อมั่นในระยะยาวของวงจรรวมด้วย
โดยการแช่ในสารละลายด้วยการทดสอบในอากาศ
และวุ้นซึ่งเรียนแบบสภาพแวดล้อมของเนื้อเยื่อ

ใช้ตั้งโปรแกรมกระตุ้นด้วยไฟฟ้าไปยังเซลล์ประสาท
ก็จะมีประโยชน์กับผู้ที่ป่วยด้วยโรคลมชักหรือว่าพากินสัน
ก็จะได้ไม่ต้องสั่นอีกต่อไปใช่ไหม
ก็ดีนะตอนนี้พากินสันยังรักษาไม่ได้

นี่กำลังมาเอาตอนนี้โรคอะไรก็รักษาได้หมด

ก็เขาบอกว่าให้อยู่ให้ทันจนถึงแบบว่า

จริงนะแกคนไม่อยากมีลูก
หนุ่มสาวก็จำนวนน้อยลงแต่คนแก่ไม่ตายอย่างนี้

เขาบอกคนเราจะไม่แต่เราอยู่ให้ถึงนะ
เราอยู่ให้ถึงเราอยู่ให้ถึงวิวัฒนาการเหล่านี้

ดราม่าดาราได้รับผลกระทบจากโควิด

คือพอหลังจากคนเริ่มตื่นตัว

ไปเช็คที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ

เขาก็จะใช้เหมือนกับไอ้ที่ปั่นตรวจ

อย่างนั้นตรวจเข้าไปแล้วเดี๋ยวเขาส่งตรวจว่ามัน

ต้องโรงพยาบาลพิเศษเฉพาะทาง

อารมณ์แบบว่า ให้ความกระจ่างหรือแบบว่าคล้ายๆกับว่าอย่าแบบอย่าแค่ตดเฉยๆอะไรเงี้ยคือ

คุณหมอก็เหมือนจะไม่มีอะไรหรอกรับยาไปอะไรอย่างนี้
เขาอยากให้แบบว่าให้อธิบายเพิ่มเติมหน่อย
ตายตายตาย ไปไหนเรา จะให้ไปไหน ฮะ อ้าวเชิญ อะไป อ่าน อ่าน คุณอ่านที่อะไร
เจอเห็นโควิดนะ เนี่ยแหละ อยู่กับหนุ่ม เนี่ยน่ากลัวโควิดอีก ไม่เอาคุณอ่าน อ่านไปก่อนเดี๋ยวผมจะอ่าน เร็ว
จะไปกินจะเล่นฟิตเน็ตวิ่งมาได้หกเจ็ดกิโลมาเจอหนุ่มเห่าหอนที่โอ๊ยโควิด
ไม่มันคือเรื่องจริง
อะไรกับโควิดคือเธอไม่แต่คุณเองอะถามว่าคุณกลัวอะไรตอนนี้
กลัวโควิด คุณไม่แล้วใครใครที่ไปต่างประเทศแล้วก็มาใกล้ตัวคุณอะ

อาจจะไปพูดชื่อเขาจะด่าแม่ให้ซะเถอะ
แล้วทำไมคุณถึงไม่บอกเขาบอกว่าเฮ้ยมา
ไม่ได้มันอย่าเพิ่งแบ่งไม่เป็นข่าวเราก็ไม่คิดว่าอย่างนั้น

เขาเพิ่งประกาศเมื่อเช้าเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้
ใช่เขาประกาศกันตั้งแต่วันสองวันแล้ว
วันสองวันที่ผ่านมาแล้วไอ้เรื่องที่ว่า
แบบให้ควบคุมตัวตัวเอง

สิบสี่วัน แม่โบกับแม่มะลิเขายังรู้ตัวเขายังนี่เลย

อีบ้า เดี๋ยวกลายเป็นคนตกอกตกใจกูเป็นโควิดอีกไอ้ อ่านอ่าน

มะลิกับโบคืออะไรทำไมเขาไปมาเหรอ?
คือนางก็แบบว่าเนี่ยนางจะดูอาการตัวเองสี่วันนางเพิ่งกลับจากญี่ปุ่น
เพราะว่าความเสี่ยงติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยเนื่องจากมีผู้ป่วยเนี่ย
จากการติดเชื้อไวรัสในฮอกไกโดด้วย
ล่าสุดแม่โบเนี่ยโพสต์ภาพน้องมะลิพร้อมชี้แจงหลัง
มีคนเข้ามาเตือนในไอจีว่ากลับมาได้สองวันแล้วนะ
ตอนนี้ปลอดภัยดีนะคะกักตัวอยู่ในบ้านสิบสี่วันเฝ้าดูอาการ
จะคอยรายงานพี่จ๋าทุกท่านนะคะรวมไปถึงลูกทริปทุกคนที่ไปทริปนี้
ให้เฝ้าดูอาการทุกคนหากมีใครเป็นอะไรให้แจ้งโดยทั่วถึงกัน
เพื่อที่จะได้ทราบพี่จ๋าท่านใดที่กลับมาจากต่างประเทศ
ต้องดูแลตัวเองและเก็บตัวสิบสี่วันก่อนนะคะ
รับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบผู้อื่นนะคะ
คุณนายแอนทองประสมนะเจ้าตัวแล้วก็แฟนหนุ่มไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นกลับมาเหมือนกัน

ก็กลับมาถึงเมืองไทยชาวเน็ตก็เลยเข้ามาคอมเมนต์ว่า
ควรกักตัวเองเนี่ยสิบสี่วันนะฮะ

พี่มอสก็นะธัญญาล่าสุดคุณนายธัญญา
คุณนายธัญญาก็ลงแล้วเนื่องจากธัญญาก็เพิ่งกลับมา
คุณไอธัญญาก็ประกาศหยุดรับงานนะฮะ

ลียางดโรงเรียนสิบสี่วัน
มามีพักงาน สิบสี่ วันเช่นกันค่ะ

คือคุณนายธัญญาเขาก็ประกาศแล้ว อ่านะครับคือ นี่ผมดูใน Twitter อยู่นะฮะ คือหนูมารีเนี่ยเขาบอกว่าเขาดูรายการเราอยู่ ไงมีละครไงใช่ไหม

เป็น bubble ไม่ใช่นะเออมันตกมันจะไปเป็นละอองก็มันสมมติมันปลิวไปเนี่ยมันก็ไปติดอะไรอย่างเงี้ยแต่
มันไม่ได้ลอยป้องอย่างนี้ไม่ใช่นะครับเอออย่าเข้าใจผิดนะ แต่มันจะอยู่เนี่ยประมาณ เก้า วัน มันจะตก คุณแม่ไหนๆก็ตรงไหนๆละคุณแม่ก็ประกาศหยุดไปเลย หยุดงานไปเลยแม่ ฮะ หยุดหยุดอัดรายการหล่อนก่อน ไม่แต่ว่าอันนี้
คือตอนนี้ที่คุณแล้วมีใครอีกบ้างอะที่ไปไปอะ ไม่รู้ก็ฉัน
มันก็มีเนี่ยพวกมันมานอยดาด้าเนี่ย เออ ไม่แต่อันนี้
คือพูดจริงบอกว่าคือสำหรับนักแสดงนักแสดงที่ไป
เราก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นช่วยกัน
ลงอะคือเวลาที่แบบคนอื่นเข้าไปประเทศที่อยู่ในกลุ่ม
เสี่ยงกลับมาเนี่ยเขาก็ได้กักตัวเองสิบสี่วันถ้าวันนี้ตัวนักแสดงเองไปแล้วก็ไม่ทำตัวอย่างให้กับคนอื่นเขาได้เห็นเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าอ้าวทำไมดาราคนนั้นยังไปแล้วก็ออกมาได้วะกูก็ออกได้สิวะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีมันก็ต้องช่วยกันอะเนอะกักตัวเองเลยนะฮะ
ประเทศสุ่มเสี่ยงที่ห้ามเดินทางไปโดยเด็ดขาดนะฮะ
ญี่ปุ่น จีน เกาหลีใต้ ฮ่องกง มาเก๊า ไต้หวัน สิงคโปร์ อิตาลี และอิหร่าน
ขนาดซิงคโปร์ยังแบบว่าอุณหภูมิใกล้เคียงกับเราร้อนกับเราด้วยซ้ำไป
เขายังถือว่าวิกฤตเลย
อืม เนี่ย น่ากลัว ณวันนี้

ใช่ดิเพราะว่ามันน่ากลัวนะมดดำมันใกล้ตัวเรามากนะ
เอาไปอีกเรื่องหนึ่งฮะคุณหมากตกใจ
เคลียร์ภาพคนคิดจดทะเบียน
เขาบอกหวานกันมาตลอดนะครับพอถึงวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก
ใครก็จับตารอฟินไปกับคู่ของหนุ่มหมากแล้วก็สาวคิมเบอร์รี่
แต่ที่ทำเอาฮือฮาก็รูปที่ทั้งคู่นั้นพากันพร้อมใจลง
หลายคนมองผ่านคิดว่าเป็นแผ่นทะเบียนสมรส
แล้วมันคืออะไรคะ
หนุ่มหมากก็บอกว่า วาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยไปกินข้าว มันคือ
พอถ่ายเสร็จก็ลงพี่มะตูมมาคนแรกเลยตกใจ
พอไปดูจริงก็เออเหมือนมากเลยเนอะ
หลายคนก็เชียร์ให้แต่งงานกันก็บอกเลยบอกว่าไม่รีบ

ดาราที่ดูแล้วใครยิ่งออร่าจับจับหมากเนี่ยเนอะ
มากเนี่ย เนี่ย หล่อ ทำไมมันแบบ มันหล่อฉ่ำขนาดนั้นวะ หล่อวันหล่อเคิน หล่อจริง
เป็นพระเอกที่แบบมาใหม่ไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่เนาะ
นับวันสักแป๊บนึงนี่มันหล่อ วันนี้หล่อมาก
หล่อแบบหล่อแบบคนอะไรมันจะหล่อได้ขนาดนั้น
แต่มุมนี้เหมือนสหายผู้กองเหมือนกันนะ
เออเนี่ยเหมือนสหายผู้กองนะเนี่ย
ดาราไทยที่หน้าหล่อสองคนคือเห็นได้ชัดที่แบบพัฒนาความหล่อ

จะไปนั่งดูผู้หญิงก็บ้าเนาะบางทีฉันจะไม่เข้าใจเห็นกระเทยไปนั่งเชียร์นางงาม ฉันอะไรกันอะ เออยังไง
ตูมเนี่ยตัวดี ไม่อิน โอ้ทั้งนั้นฉันบอกพี่พี่พี่ คุณแม่คุณแม่ไม่เชียร์มึงจะเชียร์ทำไมกูเกิดมากูชอบผู้
หรือว่าต้องทำต่างที่
หรือว่าเฉยๆต้องทำตามหน้าที่ ชอบมีผัวเนาะ
ไม่มันก็ต้องแบบมีความเป็นกลางบ้างไง
หนุ่มก็ไปดูผู้ชายซิกแพคกับฉันสิป่ะ

แต่งานแบบว่าประกวดผู้ชายฉันไปทำฟรีด้วย ฟรีได้เออเลิศ
นางโพสต์มาแบบว่าเต็มเลยฉันเปิดเข้าไปเจอเลยพอดี
ข้อความว่าขออนุญาตงดอินบ็อกซ์ยืมเงินนะครับ

ตัวกับผมเองยังมีภาระผ่อนบ้านผ่อนรถเลี้ยงแม่เลี้ยงครอบครัว
และแมวอีกสามตัวหมาแก่อีกสอง
ขออภัยไม่สะดวกนะครับคงเจอเยอะ ประกาศเลยแล้วกัน
ทั้งอินสตาแกรมทั้งเฟซบุ๊กเลยนางลงเลย

เขามีบ้านแมวเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะบอย

เบรกเนอะ เบรกเบรกสิเบรก เอาเบรกเหรอ

ก็เธอยังไม่ได้อ่านข่าวเดี๋ยวช่วงหน้าคุณหนุ่มจะอ่านข่าว

อยู่ดีเนี่ยก็ถูกโยงชื่อเข้าไปร่วมวงในประเด็นร้อนสำหรับไอ้น้องแอม

เมื่อผู้จัดการดารารายหนึ่งได้โพสต์ข้อความตัด
เพราะผ่านช่องทางโซเชียลคุณ

นักแสดงคนเคยคุ้นเคยที่ทำงานร่วมกันมาหลายปี
แต่สุดท้ายกลับต้องมาผิดใจกัน
เพราะว่าคำพูดที่ฟังดูแล้วไม่รักษาน้ำใจกัน
ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยการดึงสตินักแสดงคนนี้ว่า

อยากให้นึกถึงตอนที่โทรมาของานด้วย

เอแอมก็เปิดว่านักแสดงในโพสต์ดังกล่าวเนี่ย
ไม่มีทางใช่ตนอย่างแน่นอนเพราะไม่เคยรู้จัก
หรือทำงานร่วมกับอีกฝ่ายใครว่าผู้จัดการคือใครวะ
ไหนดูสิแองจี้ผู้จัดการใคร

แปลกนะอันนี้ นี่ไงคุณแม่อะ ไหน อาชีพ

เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ไหมไม่มีนะดาช่องดาชี่เนอะ

ไปกินดาราไปกินเปอร์เซ็นต์ผู้จัดการอีกทีนึง
เดี๋ยวได้ยังไง โลกนี้มันจะแปลกประหลาดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ

ทำไมเขาให้ตังค์ผู้จัดการสิเวลาเขาจ่ายเขาจะไม่ให้
เหมือนก็มาว่าก็ไปหักเปอร์เซ็นต์จากผู้จัดการอีกทีนึง
เขาก็เลยไม่พอใจ ซับซ้อนซับซ้อน

เขาบอกว่าพวกเงินต่างนานาเนี่ยที่เราเนี่ยซื้อเนี่ย

ฉะนั้นก็ถึงได้บอกว่าสมมุติคุณรับเงินมาคุณก็

คุณแม่ก็ให้ลูกค้าจ่ายเงินผ่านเงินออนไลน์บัญชีออนไลน์

ฉันเหลือแต่งานเธอแล้วนะเพราะฉันไม่รับใครยงงดไหมคะ อ่าตอนนี้เกิด
ตอนนี้เกิดวิกฤตในรายการแล้วเพราะทุกคนประสาท
กันเลย จริงมันน่ากลัว น่ากลัว
จะอ่านเคิร์กดักลาสดูจะไม่เข้ากับเวลาที่เขาเป็นอย่างนี้กันนะ

ไม่มีอายุร้อยสามปี

แล้วก็ทรัพย์สินก็หกสิบเอ็ดล้านบวกสิบห้าล้านก็เป็นเท่าไหร่
มูลนิธิของครอบครัวเคิร์กดักลาสเนี่ยทำงานการกุศลหลายด้าน
ก็สนับสนุนโรงพยาบาลเด็กลอสแอนเจลิสศูนย์เด็ก
เคิร์กแอนแอนดักลาสให้ทุนการศึกษากับ
มหาวิทยาลัยเซนต์ลอเรนซ์แล้วก็องค์การกุศลอื่นอีกมากมาย
ตำนานฮอลลีวูดท่านนี้นะคะที่อายุร้อยสามเนี่ยมีลูกสี่คน
รวมถึงไมเคิลดักลาสซึ่งก็เป็นดาราใหญ่เป็นทั้งผู้กำกับเป็นทั้งโปรดิวเซอร์
ซึ่งคุณไมเคิลเนี่ยเขาก็ไม่ได้ติดใจว่าพ่อไม่ยกอะไรให้
เพราะอาจจะว่าไปอันนี้พูดเองเขารวยกว่า ไม่เกินใช่
เขามีทรัพย์สินจำนวนมากมายถึง สี่ร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐก็คือ

แล้วก็เขาก็เขาสร้างหนังดังที่ได้ตังค์เยอะ
ยังเก็บกินที่เขาสร้างไว้อีกเยอะแยะเลย
เรื่องลิขสิทธิ์ของฝรั่งนี่พอติดแล้วนี่จบเลยนะ

เดี๋ยวเราก็ร่วมส่งคุณมดดำไปตรวจนะพรุ่งนี้นะ
ไม่ใช่คุณมดดำหนุ่มด้วย ถ้าเป็นก็เป็นหมด หนุ่มด้วย ทำไม มดดำไปตรวจนะ ไม่เป็น
แต่หมายถึงเธอก็ตรวจเธอก็จะได้มีความมั่นใจ
โอเคฝากคุณผู้ชมอีกทีนึงนะครับสำหรับใครก็ตามแต่ที่เดินทางไปในประเทศที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับ
กลับมาต้องเซฟตัวเองสิบสี่วันไม่ควรจะออกไปพบกับฐานะชน
เข้าใจนะครับว่าเราอยากจะไปอยากจะไปเที่ยวไปไม่มีใครว่าหรอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของคุณ
แต่กลับมาเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามกฎ
เหล่าดารานักแสดงทั้งหลายหรือคนมีชื่อเสียงทั้งหลายก็งดลงรูปอินสตาแกรมที่คุณไปเที่ยวต่างประเทศด้วยนะครับ
เพราะว่าบางทีคุณกลับคุณไปแล้วกลับมาเนี่ยแล้วปรากฏคุณก็ยังเอาหน้าตัวเองไปออกในสาธารณชนคุณจะถูกด่าฟรีนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณคิดว่าคุณจะลงรูปไปเที่ยวมากลับมาช่วยเหลือสังคมโดยการ save ตัวเองสิบสี่วันไม่ออกไปพบกับใครนะครับอ่า
งั้นคุณจะต้องถูกด่าแล้ววันหนึ่งผมอาจจะต้องมานั่งอ่านข่าวคุณแล้วก็ด่าคุณในรายการได้
แล้วถ้าเกิดฉันเป็นอะ อุ้ย ด่า เช่นยกตัวอย่างการด่านิดนึง

แต่ฉันไม่ผิดอะฉันอยู่ดีฉันทำงานอะ

คุณไปประเทศกลุ่มเสี่ยงแล้วคุณกลับมา
อันนี้ด่าถ้าไปประเทศกลุ่มเสี่ยงแล้วกลับมาแล้ว

ด่าแต่จะไปวางดอกไม้จันทร์ให้
หนุ่มฉันรอวันนั้นของเธอก่อน